ออนไลน์ได้เผยแพร่เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
หลังจากที่เขาได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความบอกว่าตัวเองเนี่ย
ถูกคนดักยิงสามนัดแต่กระสุนปืนไม่เข้าเป้าเลยนะครับ
มีอยู่นัดเดียวที่เฉียดหน้าท้องไปเท่านั้น
บอกว่านี่เป็นเพราะว่าพระที่ห้อยคออยู่นั้นคุ้มครอง

เขาเขาทำอะไรอยู่
แล้วสักพักเขาก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วเขาก็เล็งมาที่ผม

แล้วเขาก็ลั่นไกลมานัดหนึ่ง
ซึ่งมันเสียงมันก็ดังแหละดัง ดังแก๊ก
ทีนี้ดังปั้งปั้งปั้งเลย
ซึ่งผมก็ยังมองหน้าเขาอยู่นะตอนที่เขายิง

แต่พอสักพักหนึ่งพอเรารู้สึกตัวว่า
เราเหมือนมีอะไรมาโดนท้อง
นายอัธพงศ์นาคศุกร์อายุ สามสิบเอ็ด ปี เผยรอยกระสุนที่บริเวณหน้าท้อง
หลังถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้ามิลลิเมตร สามนัดแต่กระสุนเฉียดเท่านั้น
พร้อมกับเผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
จนมีการแชร์กันอย่างแพร่หลายในแวดวงเซียนพระ
และคาดว่าน่าจะรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์เพราะห้อยพระชื่อดัง
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ขณะกำลังเดินออกจากห้องพักของแฟนสาว
จู่ชายคนก่อเหตุที่ยืนอยู่ท้ายรถกระบะ
ก็เล็งปืนใส่พร้อมกับยิงปืนนัดแรกแต่กระสุนด้านยิงไม่ออก
ไม่กี่วินาทีจากนั้นก็ยิงรัวต่ออีกสามนัด
แต่กระสุนไม่เข้าที่ตัวนายอัธพงศ์เลย
แม้ว่าระยะการยิงจะห่างเพียงเจ็ดเมตร
แต่กลับฉลับไปโดนประตูรั้วเหล็กกำแพงรั้ว
รวมถึงกระสุนเสยขึ้นไปทะลุประตูห้องพักของแฟนสาว
แน่นอนว่าเมื่อรอดชีวิตมาได้ราวเกิดปฏิหาร
ย่อมมีคำถามว่าห้อยพระอะไร
โดยพระที่ห้อยคอมีสามองค์คือ
หลวงปู่ทวด พระรอด และหลวงพ่อพระไสยรุ่นฟ้าผ่าแล้วรอด
โดยหลวงปู่ทวดนั้นเป็นพระที่รุ่นน้องให้มาบูชา
ส่วนตัวเชื่อว่าด้วยบารมีของพระที่ห้อยคออยู่
ทำให้รอดจากกระสุนทั้งสามนัดมาได้
รู้สึกตัวทุกอย่างเราเรายังคิดว่า
ตอนนั้นคิดเลยว่าเหมือนมีอาจจะเป็นปืนแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นปืนจริงนะ
ยังคิดว่าเฮ้ยเหมือนกูโดนยิงอะไร
โดนปืนอัดลมหรือเปล่าปืนแก๊ปหรือปืนที่มันที่เราไม่ได้คิดว่าเป็นปืนจริงเลย

พอเรารู้สึกว่าโดนยิงปั๊บเราก็เดินเข้าไปในห้อง

แล้วแฟนก็ถามว่าโดนอะไรใครทำอะไร
ก็มันก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนแผลเนอะ
แต่ว่ามันไม่ได้เข้าเนื้อมันเป็นเหมือนกับคล้ายเหมือนรอยถลอก
เราคิดแค่ว่าเราใส่พระเรายกมือไหว้
เราก็เหมือนเราบูชาท่านแล้วท่านก็คุ้มครองเราแล้ว
ด้านมือยิงไม่ได้หลบหนีหลังก่อเหตุ
ส่วนตำรวจนครบาลคลองตันแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
พร้อมนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะยังไม่ได้ผลสรุปอย่างแน่ชัดว่า
กระสุนโดนรั้วเหล็กแล้วทะลุไปเฉียดนายอัตภพงศ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้รอดชีวิต
แต่นายอัธพงศ์ก็บอกว่านับเป็นโชคดีที่สุดแล้ว
ที่เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่ถึงแก่ชีวิตบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน